เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดตราดมีอุบัติเหตุรถกระบะที่เสียหลักหมุนข้ามเลนไปชนประสานงากับรถยนต์นะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพแล้วก็บาดเจ็บอีกหลายคนด้วยกัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำเครื่องอุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถเก๋งชนประสานงากับรถกระบะ
ยังพบรถกระบะคู่กรณีจอดอยู่กลางถนน

ส่วนสาเหตุเบื้องต้นพบว่าขณะเกิดเหตุมีฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่น
รถกระบะเกิดเสียหลักหมุนข้ามเลนไปชนประสานงากับรถเก๋งเข้าอย่างจัง
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว
ส่วนตำรวจสพพิมายจังหวัดนครราชศรีมาพยายามดึงประตูรถกระบะ
เพื่อช่วยเหลือนางวิมลพวงศักดิ์อายุ สี่สิบสาม ปี ที่ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ
หลังขับชนกับรถบรรทุกพ่วงบริเวณถนนสายพิมายจักราช กิโลเมตรที่ สามถึงสี่ แต่ไม่เป็นผล
จึงได้ประสานให้หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งอำเภอโนนสูง
นำเครื่องตัดถ่างมาทำการช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนลูกชายที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
จากการสอบถามนายธนายุทธกระชั้นกลางคนขับรถบรรทุกพ่วงเล่าว่า
ขณะขับรถบรรทุกทรายมุ่งหน้าไปที่โรงงานในอำเภอโนนสูง
ถึงที่เกิดเหตุเป็นสามแยกกำลังจะเลี้ยวขวา
จู่ก็มีรถกระบะขับมาชนตรงล้อรถตัวลูกพ่วงเข้าอย่างแรง
ขณะที่ผู้บาดเจ็บบอกว่ากำลังจะไปขายของที่ตลาดนัดบ้านไผ่
และมองไม่เห็นด้านข้างรถพ่วงที่กำลังเลี้ยว

จึงเป็นเหตุให้พุ่งชนเข้าด้านข้างของรถพ่วงเข้าอย่างจัง
จนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ไปดูภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจสพเมืองยะโสธร
ควบคุมตัวนายประพักษ์สูงเรืองอายุห้าสิบปี
ออกจากรถตู้ในสภาพที่เมาสุรา
และบาดเจ็บเล็กน้อยจากแรงกระแทก

เจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าพยุงตัวนำขึ้นรถกู้ชีพ
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
นายประพัทธ์ยอมรับว่าได้ดื่มสุรามาก่อนหน้านี้
และกำลังขับรถตู้เพื่อเดินทางกลับบ้านพัก
ได้ขับรถชนกับรถบรรทุกหกล้อ

ตำรวจทำการสอบปากคำคนขับทั้งสองคันให้ละเอียดอีกครั้ง
ก่อนจะแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียทรัพย์สินต่อไป
ปิดท้ายกันที่ชาวบ้านแห่ชม
อาหุยหรือนายกมลโรธกัญญพร
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดชื่อดังเมืองอายุทยา
ที่เสียสละชีวิตเข้าไปช่วยเพื่อนบ้าน
ขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์สามชั้น
ภายในซอยบัวหวานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก
โดยเพลิงได้ลุกไหม้บริเวณชั้นสองของอาคารอย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

พร้อมเตรียมยกย่องให้เป็นคนดีศรีอยุธยา